ธาตุแมวธาตุแมวรู้ดีอยู่แล้วเวลาเราซื้อของเล่นมาให้น้อง
น้องมักจะเล่นแล้วพังด้วยเวลาอันรวดเร็วมาก
มันจะสูญเสียได้รวดเร็วมากจริง
แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูธาตุแมว
เพราะว่าแมวตัวนี้ค่ะมันมีของเล่นอยู่อย่างหนึ่ง
ของเล่นเนี่ยมันมีอายุยืนยาวมาก
เล่นยังไงก็ไม่พัง
วันนี้จะพามาดูของเล่นที่อายุยืนยาวมาก
มันคือที่ฝนเล็บเอาเราไม่กี่สิบบาท
ซึ่งซื้อมาให้แมวแต่มัน เล่นไม่ค่อยเป็น มี สามมาละ
มันคิดว่าซื้อมาให้มันนะซื้อมาให้มันนะ
ผ่านไปหนึ่งปีมันก็ยังนั่งอยู่

สิ่งที่มันฝนก็คือโซฟา
ที่ฝนเล็บก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้อีกห้าปี
ปัญหาเดียวกันกับที่บ้านผมเลย

จริงมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เป็นที่ฝนเล็บที่พาดบนโซฟาคุณชนะ

มันจะเอามาพาดตรงมันชอบไอ้ฝนตรงโซฟา

เอาแต่เรื่องของเรื่องทำไมมันไม่เล่นเลยล่ะ
เอาจริงนะแมวปกติมันชอบฝนเล็บไง
แต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าทำไมน้องถึงไม่เล่นเลย
ก็คิดว่าน่าจะเป็นของเล่นที่มีอายุยาวมาก
ก็อยู่มาห้าปีสิบปีแล้ว

กลายเป็นว่าไอ้ที่พังไม่ได้พังเพราะแมว

มันก็เลยยุ่ยไง ต้องบอกว่ามันเป็นกระดาษ

เวลาน้องฝนเล็บมันก็จะมีเศษหลุดลุ้ยออกมาบ้างอะไรอย่างนี้

ชอบไปเล่นโซฟาเป็น รอยหมด ค่ะ

เป็นเสาแบบนี้เหมือนคอนโดแมวอะ